คุณพ่อเจคุณแม่ปิ่นเขาก็ไปส่งลูกชายเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรนะคะ

เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยซิว่าเอ้ยมีอะไรมาอัปเดตแฟนกันบ้างนะคะ
นี่นะคะอย่างที่รูปที่เราเห็นกันอยู่

ที่สำคัญค่ะแฟนคลับเนี่ยโอ๊ยใจจะขาดนะคะ
ไปเรียนไกลแต่ก็เพื่ออนาคตของน้องนะคะ
หลังกลับมาพักผ่อนที่เมืองไทยก็ได้ฝากผลงานให้แฟนได้กรี๊ดกันนะ

ทรงคอนเสิร์ตเขาโอ้โหบอกเลยว่าแฟนคลับแน่นมากนะคะ
โดยเมื่อวันก่อนทั้งคุณพ่อเจแล้วก็แม่ปิ่นนะ
บินไปส่งลูกชายทั้งสามคนถึงประเทศอังกฤษด้วยตัวเองเลยค่ะ
อัปเดตรูปให้ได้ติดตามกันรัวเลยนะ
งานนี้ค่ะไม่ใช่แค่แฟนคลับเท่านั้นที่ใจหายนะ
ฝ้าคุณแม่ปิ่นเองค่ะก็คงใจหายไม่น้อยเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าลูกชายต้องห่างอกไปถึงสามคน
แต่สำหรับแฟนคลับไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่าจะเหงาค่ะ
เพราะว่าระหว่างที่น้องไม่อยู่ก็มีผลงานมาฝากให้ชมเหมือนกันนะคะ
ห่วงตั้งแต่พ่อเจเนี่ยคุณบอกเลยว่าเต้นหนักมาก
ส่งลูกชายเรียนสามคนด้วยกันที่อังกฤษนะคะ
เราก็จะได้เห็นกันนะคะว่าเออมีการยกข้าวยกของจัดคงจัดของเข้าไปในที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนนะคะพี่ชายสองคนก็ไปเรียนโรงเรียนประจำเนาะ

ถึงไปเรียนไกลแค่ไหนแต่เชื่อว่าแฟนคลับก็คงจะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักของบรรดาสามเจ้าอย่างแน่นอนนะ
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปไกลจะตายนะจ๊ะ